พาคุณผู้ชมไปดูคลิปร้อนที่ตอนนี้
ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะคะ
ความเห็นแตกเป็นสองฝ่าย

กรณีประชาชนคนขับรถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งมีลูกสามขวบซ้อนท้ายมาด้วยแต่ลูกเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อก
ซึ่งตามกฎหมายคนซ้อนก็ต้องใส่หมวกกันน็อกนะ
ทีนี้เนี่ยตำรวจจราจรสนบางขุนนลเขาก็เลยพยายามที่จะอธิบายเรื่องของข้อกฎหมาย
พยายามที่จะทำความเข้าใจสุดท้ายเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ
เพราะคุณพ่อของน้องอายุสามขวบบอกว่า
คนอื่นก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกทำไมคุณไม่ทำไมคุณไม่จับเนี่ย
คุณเองก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเรามารู้เรื่องรู้รายละเอียดพร้อมกันนะคะ
ให้พามาหาหาร้อยเวรสอบสวน แล้วที่คนอื่นเขาขี่รถไปผมชี้ให้จับ เขาไม่จับไม่ใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันครับ แล้วเขาจะผมมาสอนอทำไมครับ แค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ
นี่คนที่สงสารคุณน้องต้องมาเห็นอะไรแบบนี้นะ

แต่ประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์คือการตั้งคำถามของคุณพ่อ
ด้วยการถ่ายคลิปนี้บนโรงพักสนบางขุนนล
สิ่งที่คุณพ่อต้องการทราบจากตำรวจคือ
หนึ่ง ทำไมรถคันอื่นซึ่งอยู่ในถนนเดียวกัน
อยู่ในเวลาเดียวกันจราจรเหมือนกัน
ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกทำไมตำรวจท่านนี้ถึงไม่จับ
สอง ทำไมไม่ออกใบสั่งณตอนนั้น

ทำไมต้องเชิญตัวมาที่โรงพักแบบนี้

เสียเวลาที่จะต้องส่งน้องอายุสามขวบไปที่โรงเรียน
ทีนี้ตอนนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นก็แตกต่างกันนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนเหตุการณ์ไปก่อนหน้าที่จะมีเรื่อง
แล้วก็ก่อนที่จะมีคลิปนี้ปรากฏนะคะ
ก็คือคุณพ่อคนนี้เป็นคนถ่ายคลิป
คุณพ่อบอกว่ากำลังขับรถไปส่งลูกสาววัยสามขวบที่โรงเรียน
แต่ระหว่างทางเจอคุณตำรวจตั้งด่านกวดวินัยจราจร

คือคุณพ่อก็บอกว่าตอนนั้นก็ยอมรับผิดนะว่าใช่
ผมไม่ได้จัดหาหมวกกันน็อกให้ลูกใส่ตามกฎจราจรตามกฎหมาย
แล้วก็บอกให้คุณตำรวจเนี่ยเอาอย่างนี้คุณตำรวจก็ออกใบสั่งมาเลยละกัน
แต่ตำรวจ กลับ ไม่ยอม ออกให้ นี่ไง ประเด็น นี้ไงที่ คุณพ่อ ถามนะคะ ผมจะมา ระบุขนาด หากับเด็กสามขวบใส่หมวกกันน็อกนะครับ
ตำรวจไม่ยอมออกใบสั่งให้นะตอนนั้น
แถมยังพาพ่อแล้วก็ลูกสาววัยสามขวบมาที่โรงพักสนบางขุนนล
นอกจากนี้คุณพ่อยังอ้างด้วยนะคะว่าทำไมตำรวจถึงไม่จับคนอื่นด้วย
รถคันอื่นเขาก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันกลับไม่ถูกจับ
แต่ตัวเขาเนี่ยกับลูกเนี่ย คันเดียวเท่านั้นที่โดน
ตำรวจทำแบบนี้เนี่ยตำรวจเองก็โดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ประเด็นหลักที่ทำให้คุณพ่อไม่พอใจคือหนึ่ง
ทำไมไม่ออกใบสั่งนะตอนนั้นต้องเชิญตัวมาที่สอนอทำไม
รถคันอื่นเขาก็ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วทำไมคุณไม่ไปจับนะฮะ
คลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่มีการถูกเผยแพร่ออกไป
ทางเพจเฟซบุ๊กด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นแน่นอนนะคะ
ว่าหลายคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์นานาทัศนะนานาทัศนคตินะคะ
บางคนก็บอกว่ากรณีนี้ทางตำรวจน่าจะว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็คุยกับพ่อเด็กก่อนไม่เห็นต้องขนาดที่
จะต้องเชิญตัวมาโรงพักแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเคสนี้คุณตำรวจทำถูกต้องแล้ว
คนเป็นพ่อเนี่ยผิดเองแล้วก็หัวหมอเองนะคะ
ถ้าคุณใส่หมวกกันน็อกให้ลูกตั้งแต่แรก
คงไม่ต้องเสียเวลาทำมาหากินแบบนี้
แล้วเอาคลิปมาลงโลกออนไลน์แบบนี้นะคะ
ชาวเน็ตบางรายยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมบอกว่า
ยังไม่อยากปักใจเชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากในคลิปมากนักเพราะว่าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุก่อนหน้านี้

แล้วสิ่งที่เป็นประเด็นและชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์

กรณีนี้ชาวเน็ตบอกว่าผู้ปกครองควรใส่หมวกกันน็อก
ให้กับน้องอายุสามขวบที่ใส่ไม่ใช่เพราะอะไร
ไม่ใช่ว่าใส่เพื่อป้องกันถูกตำรวจจับ
แต่ใส่เพื่อความปลอดภัยของลูกสาวของตัวเอง

คือแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นคือใส่เพื่อป้องกันแล้วก็ให้ลูกปลอดภัย

อันนี้เป็นการคิดที่ผิดเป็นทัศนะที่ผิดนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามไปที่
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะก็คือ พลตำรวจโทสุธิพลวงปิ่นนะคะ
ท่านก็ออกมา ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นเช่น เดียวกัน นะคะคุณบอกภาษาผมจะได้ กลับไปทำมาหากินครับ
คือท่านเองก็บอกว่าเดี๋ยวนะ คลิปเนี่ย ตอนนี้ผม เห็นแล้ว ผมจะ สั่ง ระบุเป็นหลักฐาน เอกสา
แต่ว่าเรื่องราวต้นสายปลายเหตุเป็นยังไง
ผมยังไม่ปักใจเชื่อในรายละเอียด
ขอดูขอตรวจสอบคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน

ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกสำเริงอำพันทอง

ก็บอกว่าเบื้องต้นได้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจรหัสหมวก

รหัสหมวกของตำรวจก็คือ
ผู้กำกับสนบางขุนนลบอกว่า
เรียกตำรวจคนดังกล่าวมาสอบถามแล้ว

ก็ให้ข้อมูลบอกว่าคือตอนนั้นไม่ได้มีเจตนา

ในข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยหรือไม่สวมหมวกกันน็อก
แต่สิ่งที่ต้องการก็คือจะปรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ก็คือคุณพ่อของน้องที่ไม่จัดหมวกกันน็อกให้น้องใส่
ซึ่งประสงค์เพียงแค่ตักเตือนเท่านั้น
ไม่ได้จะดำเนินการให้ใบสั่งหรือเปรียบเทียบปรับ

เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของหนูน้อยวัยสามขวบ
ที่นั่งซ้อนท้ายกันมาก็เท่านั้นเองนะคะ
แต่เอาล่ะภูมิกับบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาก่อนนะคะ
ขอแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่าแถวนั้นมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกัน

ไปถามผู้กำกับสนบังขุนนท์บอกว่า
แจ้งความเรื่องนี้ทำได้แต่ว่าต้องทำความเข้าใจกันก่อน
ถึงการทำงานของตำรวจและข้อกฎหมาย
เพราะบอกตอนนั้นบอกว่าคือรถจักรยานยนต์มันมีเยอะ

มันเกินวิสัยเกินไปที่จะไปจับได้ทุกคัน
นี่คือคำอธิบายของตำรวจล่าสุดมานะคะ